แค่มองหน้าก็มีเรื่องอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ

นายจ้าเนี่ยเป็นพนักงาน

พาพวกมาเอาปืนยิงเลยฮะ

กันเนี่ย โอ้โห มีขู่ทิ้งท้ายด้วย ไอตอนยิงเนี่ยคุณผู้ชมไม่แน่ใจปืนปลอมหรือว่ายิงแล้วกระสุนด้านนะยิงไม่ออกฮะขัดลำกล้อง มึงตายแน่ เออนั่นน่ะ
คลิปนี้ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเอามาโพสต์ไว้เพราะว่าเหมือนจะคดีไม่คืบ
บอกว่าเกิดขึ้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ที่บอกคดีไม่คืบเนี่ยคือไปแจ้งความแล้ว ตำรวจถามกลับมาว่า
ไอ้ปืนที่ฝ่ายก่อเหตุใช้เนี่ยปืนจริงปืนปลอม
ถามด้วยว่ามีใครโดนยิงหรือยังนะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้จริงคือนางสาวเออายุยี่สิบสี่ปี
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแปดพฤศจิกายน

มีผู้ชายในคลิปก็คือในเกมเนี่ยมากับพวกรวมห้าคน

เข้ามาก่อเหตุเอาปืนจะจ่อยิงตามคลิปเลยครับ
คุณเอเธอเชื่อว่าชนวนเหตุน่าจะมาจากเมื่อเดือนก่อนเลย

เห็นคนมาจุดโฟกัสก็ต้องไปที่คนคนนั้น ใช่สิ
จ้าดันไปประสานสายตากับเกม
เกมไม่พอใจหาว่าจ้ามองหน้า

จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็โตเถียงกันครับ

เกมเนี่ยเป็นฝ่ายโทรมาหานายจ้าแล้วบอกว่าอ๋อ

คุณเอที่เป็นนายจ้างของจ้าก็เลยเชื่อว่า

ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับ
คุณเอยืนยันว่านายจ้าลูกน้องเธอเป็นคนดีนะ

ยังต้องเลี้ยงดูลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนด้วย
เธอมาทราบ มาทราบข้อมูลว่า
กลุ่มของเกมเนี่ยค่อนข้างจะอันทภาณครับ
มีเรื่องกับคนไปทั่วเคยจะขู่ยิงคนอื่นด้วย
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวเกมกับพวกมาให้ได้โดยเร็วเลย
จ้าบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฝั่งจ้าเนี่ยผู้เสียหายนะ
เชื่อว่าเกมตั้งใจมายิงผมแน่นอน

ผมอยากให้ดำเนินคดีกับไอ้เกมให้ถึงที่สุดเลย
ตอนนี้ผมกลัวนะจะโดนทำร้าย

หยุดงานก็ไม่ได้ต้องเลี้ยงดูลูกเมียเนี่ย
จ้ายังโชว์เหรียญหลวงพ่อเงินนะ

บอกมีเหรียญหลวงพ่อเงินที่ห้อยติดคอไว้ตลอดเวลา
เชื่อว่านี่แหละบารมีหลวงพ่อเงินนี่แหละ

กระสุนด้านยิงไม่ออก